เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่คืนยี่สิบเก้าธันวาคมนะฮะ
กลางดึกนะครับจนถึงณวันนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการค้นหาผู้ที่ติดค้างผู้ที่ศูนย์หาย
ในพื้นที่ของอาคารของ ที่เกิดเหตุสามอาคารเนี่ย
ฝั่งปลอยเพจเนี่ยใช้เวลาค้นหาไปทั้งหมดสามสิบเก้าชั่วโมง
ค่ะและตอนนี้ทางฝั่งกัมพูชาได้ปฏิบัติการอ่า
ได้พูดถึงการยุติการค้นหาในส่วนภารกิจของกู้ภัยฝั่งไทยนะฮะ
รายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามจากคุณวิมลวันธรรมพักดี
ผู้สื่อข่าวของเรารายงานมาจากทางฝั่งปอยเปตกัมพูชาครับ จะได้เห็นว่าบริเวณด้านหลังของดิฉันในขณะนี้ไม่มีภารกิจเรื่องของการค้นหาผู้สูญหายผู้รอดชีวิตรวมไป
กู้ภัยชาวไทยกว่าหนึ่งร้อยชีวิตที่เข้ามาร่วมภารกิจค้นหาผู้บาดเจ็บ
ผู้รอดชีวิตและผู้สูญหายในเหตุการณ์เพลิงไหม้กาซิโนแกรน
พร้อมกับแสดงความชื่นชมนะคะที่กู้ภัยชาวไทยเข้ามาช่วยเหลือในทันที
หลังจากได้รับการประสานขอความช่วยเหลือทำให้ภารกิจนั้นเป็นไปอย่างรวดเร็ว
ซึ่งจากนี้ทางการกัมพูชาจะดำเนินภารกิจนี้ต่อไปเองค่ะ
ทางด้านของนายเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์หัวหน้าอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันยูบอกว่า
ภารกิจในฝั่งของกัมพูชาถือว่าแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อย
แล้วก็จะส่งพื้นที่ให้กับทางการกัมพูชาต่อไป
เดิมทีได้ประเมินร่วมกันกับทางการกัมพูชาว่า
ภารกิจจะแล้วเสร็จภายในสามทุ่มคืนนี้และจะปิดภารกิจ
ก็ไม่พบว่ามีผู้เสียชีวิตนะคะ
ผู้บัญชาการเหตุการณ์จึงสั่งการให้มีการปิดภารกิจ
แล้วก็ส่งคืนพื้นที่ให้กับทางการกัมพูชา
เพื่อให้ดำเนินการต่อไปเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ไทยจะไม่เข้ามาในพื้นที่นี้แล้ว
เหลือเพียงภารกิจลำเลียงผู้เสียชีวิตชาวไทยกลับประเทศเท่านั้นค่ะ
ส่วนอาคาร สิบเจ็ด ชั้นที่เอ็นเอียงที่เราติดตามกันมาตลอดทั้งสองวันนะคะ
นายเอกพันธ์บอกว่าตรงนี้อันตรายมาก
ทางการกัมพูชาไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปโดยเด็ดขาด
เพราะว่าเมื่อคืนนี้มีลมกันโชคแรงแล้วก็เกิดเสียงลั่นไปทั่วบริเวณ
แต่คาดว่าไม่มีผู้ติดอยู่ภายในนะคะ
ทางด้านของนายเอกพันธ์เนี่ยตั้งข้อสังเกตว่า
ไฟเริ่มจากอาคารแปดชั้นที่เป็นบ่อนกาซิโนเกิดเพลิงไหม้ก่อน
แล้วจึงลามไปที่อาคารสิบเจ็ดชั้น
เชื่อว่าหากมีผู้อยู่อาศัยก็น่าจะหนีออกไปได้ก่อนนะคะ
ส่วนเรื่องของระบบความปลอดภัย
นายเอกพันธ์บอกว่าอาคารมูลค่ากว่าหมื่นล้าน
เป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่มีอุปกรณ์ด้านความปลอดภัย

เชื่อว่าอุปกรณ์ภายในกาซิโนเองโรงแรมแล้วก็โรงแรมเนี่ย
น่าจะเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี
เมื่อมีการจุดไฟเพียงติดเพียงแค่นิดเดียว
ก็ลุกลามไปทั่วได้อย่างรวดเร็ว
ไปฟังเสียงของนายเอกพันธ์ที่บอกถึงเรื่องนี้กันค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานซืนและเมื่อวาน
แล้วก็วันนี้มันน่าจะจบแล้วไม่น่ามีอะไรอีกแล้วเมื่อกี้ผมไปคุยเขาแล้วสรุปแล้วจะให้พวกเราอยู่ต่อจนถึง สามสี่ ทุ่มไหมเขาก็บอกว่า วันนี้ขอขอยุติเพียงเท่านี้เพราะว่าเขาจะคืนพื้นที่คาสิโนต่างๆเนี่ยให้กับ ทาง ทางการกัมพูชาไป เพื่อให้ประเมินนู่นนี่อะไรของเขาไม่รู้แต่เขาขอที่เรามาเนี่ยขอแค่มาเรื่องเกี่ยวกับผู้เสียชีวิต เท่านั้นเอง
พอไม่มีผู้เสียชีวิตเราก็หมดหน้าที่แล้ว
ขณะที่ตลอดทั้งวันที่ผ่านมาค่ะ
ตั้งแต่ช่วงเช้ามีอาสากู้ภัยสลับสับเปลี่ยนกัน
ขึ้นไปบนตัวอาคารสิบแปดชั้นซึ่งเป็นโรงแรม
ก็พบผู้เสียชีวิตรวมสิบแปดรวมสิบสามราย
กู้ภัยบอกกับทีมข่าวนะคะว่า
เศร้าสลดใจมากเลยเพราะว่าสภาพของแต่ละคนเนี่ย
ลักษณะเหมือนพยายามที่จะเอาตัวรอดภายใต้ภาวะกดดัน
แล้วก็บางคนเนี่ยถูกไฟไหม้จนไม่สามารถที่จะระบุเพศได้เลยทีเดียวนะคะ
ค่ะคุณภาคภูมิและคุณเขมสอนค่ะ
เราจะเห็นได้ว่าบริเวณด้านหลังของดิฉันในขณะนี้ก็คือ
ด่านพรมแดนบ้านคลองลึกนี่คือฝั่งปลอยเป็ดนะคะ
ยังคงมีการเปิดปกติแล้วก็มีทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวกัมพูชา
ยังคงเข้าออกอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน
ซึ่งทางการกัมพูชาบอกว่าพื้นที่ตรงนี้ยังคงเปิดเข้าออกได้ตามปกติ
จะไม่อนุญาตให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปโดยเด็ดขาดค่ะ
ขอบคุณครับคุณวิมลวันนะครับ